เพราะว่าพรุ่งนี้แล้วเราจะประเดิมสนามนะคะในเกมรอบแบ่งกลุ่มรอบแรก

เรื่องนี้อาเกียรานิชิโนนะคะเฮชโค้ชทีมชาติไทยนะคะ
ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะในการแถลงข่าวก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันเจอกับบาเรน
ทุกชาติที่อยู่ร่วมกลุ่มกับทีมชาติไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะคะ
แต่ว่าจะพยายามโฟกัสเรื่องของการวางแผนแล้วก็แค่แก้ไขจุดอ่อนของทีม
ก่อนเกมรวมถึงระหว่างเกมการแข่งขันให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้
เพราะเขาก็อยากจะพาทีมชาติไทยไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์

มีเป้าหมายถึงโอลิมปิกเกมที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
ผู้สื่อข่าวยังได้ถามความรู้สึกของนิชิโนนะครับ
ก่อนคุมทีมลงแข่งขันในรายการนี้
ในฐานะเจ้าภาพเนี่ยเขารู้สึกกดดันนะครับ

อย่างไรก็ตามเขายังเชื่อว่า
จากการเก็บตัวร่วมกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
ประกอบกับความเข้าใจกันในทีมของนักเตะชุดนี้นะครับ
จะทำให้ทีมได้รับผลการแข่งขันที่ดีนะครับ

เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเก็บตัว ยี่สิบหก ธันวาคม

ว่าจะเป็นบาเรนออสเตรเลียแล้วก็อีรักษ
บอกว่าทั้งสามชาติแข็งแกร่งกว่าทีมชาติไทยทั้งหมด
ก็เลยพยายามที่จะทำการบ้านอย่างหนักนะคะ
ทั้งการดูเทปการแข่งขันของทุกทีม
เพื่อที่จะหาแท็กติกที่เหมาะสมกับทีมชาติไทย
ในการต่อกรกับสามชาติดังกล่าวค่ะ
มาดูที่คู่แข่งของทีมชาติไทยในเกมนัดแรกนะครับ
บาเรนซาเมียชามันนะครับ

ที่บาเลนพบกับทีมชาติไทยในนัดแรก

เพื่อคว้าสามคะแนนให้ได้นะครับ

ระหว่างทีมชาติไทยกับบาเรนกันบ้างนะคะ
จะเป็นผู้ตัดสินจากญี่ปุ่นลงทำหน้าที่นะคะ
ชื่อว่าเรียวยูจิซาโตนะคะ

เคยลงตัดสินในเกมที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงแข่งขันมาแล้วนะคะ

เรียวยูจิแจกใบเหลืองให้กับอดีศรพรมรัก

ในเกมรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่เธอเจอกับจีน

เดี๋ยวเราดูโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
รุ่นอยู่ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
วันพรุ่งนี้นะครับวันที่แปดมกราคมครับ

แล้วก็นัดที่สองนะครับถือว่าเป็นศึกหนักเหมือนกัน
วันที่ สิบเอ็ด มกราคมพบกับออสเตรเลีย
แล้วก็ในเกมสุดท้ายถือว่าจริงแล้วสำคัญทุกเกมนะครับ
พบกับทีมชาติอีลักษณ์นะครับ
ทั้งสามเกมแข่งขันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ก็แฟนฟุตบอลเองก็ตอนนี้ ตั๋วเข้าชมเนี่ยยังเหลืออยู่พอสมควรนะครับ
ก็ไปจับจองเพื่อที่จะไปให้กำลังใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยกันได้นะครับ
ใช่ค่ะก็รายการนี้นะคะก็คัดเอาสามทีม
แข่งขันโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบที่ญี่ปุ่น
เราก็หวังว่าจะมีโอกาสแต่ว่าเราต้องผ่านรอบแรกไปได้ก่อน
ก่อนอื่นเลยเกมนัดแรกกับบาเรนวันพรุ่งนี้นะคะ
นักเตะต้องการกำลังใจก็ส่งกำลังใจกันเยอะนะคะ

ครับที่สำคัญเล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับ